ส่วนความคืบหน้าในการก่อสร้างรถไฟไทยจีนเส้นทางกรุงเทพโคราช
ตอนนี้วิศวกรของจีนก็ผ่านการตรวจสอบจากสภาวิศวกรรมของไทยแล้ว
การอบรมและทดสอบวิศวกรจีนรุ่นแรกที่มีวิศวกรเข้ามาอบรม
แล้วก็ทดสอบกับสภาวิศวกรของไทยจำนวนเจ็ดสิบเจ็ดคน
มีข้อสอบสองชุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายและก็จัญญาบัน
รวมทั้งเทคนิคและก็สภาพท้องที่ของประเทศไทย
โดยผลการทดสอบผ่านเกณฑ์เฉลี่ยทั้งหมดทุกคนเลยนะครับ
วิศวกรจีนชุดนี้ก็สามารถมาทำงานในประเทศไทย
อย่างถูกต้องตามกฎหมายในเดือนพฤศจิกายนนี้
ซึ่งเป็นไปตามกรอบเวลานะครับในการลงเสาเข็ม สามจุดห้า กิโลเมตรแรก
ในเส้นทางสถานีกลางดงนครราชสีมา ในระยะแรกที่บอกว่า สามจุดห้า กิโลที่ต้องเร่งด่วนเราก็ได้ผ่านการอบรมรุ่นแรกไปแล้วก็สามารถที่จะดำเนินการในส่วนนี้ได้เพราะอย่างที่ สื่อมวลชนได้รับทราบนะครับว่าผลของการทดสอบเนี่ยก็อยู่ใน
การจัดอบรมและทดสอบในครั้งนี้
มีวิศวกรจีนข้ามร่วมทั้งหมด สี่ร้อย คน จัดขึ้นที่นครเทียนจินของจีนครับ
โดยยังเหลือการอบรมแล้วก็ทดสอบอีกสามรุ่น
ซึ่งรุ่นสุดท้ายจะอบรมแล้วก็ทดสอบระหว่างวันที่ สิบถึงสิบสาม พฤศจิกายนนี้
ส่วนการอบรมและทดสอบสถาปนิกจีนจะมีขึ้น เจ็ดถึงยี่สิบ ตุลาคมนี้ครับ
โดยสถาปนิกจีนรุ่นแรก เจ็ด คนจะอบรมและทดสอบที่ประเทศไทยนี่แหละครับ